เดี๋ยวมีเรื่องนี้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงค่ะ
อันนี้มีนักท่องเที่ยวเขาออกมาแฉนะคะเขามาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
ไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก แล้วเขาบอกว่าโอ้โหเขาโดนเรียกเงินแพงจังเลยอะ ครับ
ห้าพัน เขาบอกแท็กซี่กับผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวเรียกเก็บเงินเขาแพงแบบนี้
เหมือนกับเป็นการร่วมกันขูดรีดนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
แต่ผู้ประกอบการบอกว่ามันไม่ใช่เลยเขามีแพ็คเกจการท่องเที่ยว
ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเขามีให้เลือก
ก็บอกแล้วว่าแต่ละราคามันมีอะไรให้บ้างก็เลือก ห้าพัน เองไงก็ต้องจ่าย ห้าพัน
คือมันเริ่มจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ทวิตข้อความมาค่ะ
แล้วก็ส่งไปที่จุดบริการเช่าเรือราคาโหดมาก ห้าพัน บาท สองชั่วโมง
ไปกับสามีพอไปกับต่างชาติที่ชาวต่างชาติที่เป็นสามีเนี่ยโดน โกงราคาหมดเลย ครับ
ทริปเมืองไทยสองอาทิตย์กว่าเนี่ยหมดไปหกหลักนะ
โอ้โหคนเห็นโพสต์อันนี้ก็แชร์กันเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้
ไปที่ราชบุรีไปคุยกับนายอำเภอดำเนินสะดวกนายสุวิทย์นวมเพชรไปสอบถามเรื่องนี้ล่ะค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าฝ่ายปกครองเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะที่บริเวณท่าเรือที่ถูกกล่าวอ้างถึง
แล้วก็ได้ข้อมูลจากเจ้าของท่าเรือที่เก็บค่าบริการนักท่องเที่ยวที่ไปทวิตเอาไว้อะค่ะ
เขาบอกว่าผู้ประกอบการเขาบอกล่วงหน้าแล้ว เขาบอกก่อนแล้วว่ามันมีแพ็คเกจการเที่ยวเนี่ย
และแต่ละราคามีรายละเอียดยังไงบ้างแจ้งไปหมดแล้ว
ทำไมถึงไปร้องเรียนอีก ไม่ได้แค่แจ้งปากเปล่านะ ติดป้ายเอาไว้ด้วยว่าราคาเท่าไหร่อย่างไร
ทีเนี้ยทางหน่วยงานในพื้นที่บอกว่าก็ลงไปตรวจสอบมันก็มีป้ายราคาจริง
แต่ป้ายราคามันอยู่ไกลมากเลยมันอยู่ในที่แบบลับตาคนมากเลยคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เลยบอกว่าก็เข้าใจว่ามีป้ายแต่มันหูยกว่าจะมองเห็นป้าย
ขยับป้ายออกมาได้ไหมให้มันอยู่ในจุดที่มองเห็นง่ายขึ้นได้ไหม
ทีมข่าวก็ไปถามข้อมูลคนขับเรือนำเที่ยวรายอื่นด้วยนะคะ
ก็เลยได้ข้อมูลมาว่าแพ็คเกจเที่ยวมีบริการอะไรบ้าง
ราคาเท่าไหร่อย่างไรบ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังผู้ประกอบการดูค่ะ
มาถึงฟันเขาปุ๊บหัวแตกแล้วแล้วผมถามว่าใครจะมาหาเราอีก ถูกไหม
คืออันนี้ก็เป็นแพ็กเกจเสริมขึ้นมามันราคามันก็จะเพิ่มขึ้น
ครับแต่ข้อที่จริงยังไงผมไม่รู้นะ
แต่คือสำหรับพวกผมอะแพ็กเกจเสริมมันก็มีนั่งช้างดูลิง ชม เขาเรียกอะไรอะ มีกะเหลี่ยงมีปืนจริงมีปืนปลอมมันหลายอย่างครับ
บางทีมันแพ็คเกจมันรวมมาเขาอาจจะตีรวมก็ได้เราก็ไม่รู้
คุณผู้ชมส่งข้อความมาหลากหลายค่ะในเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์
บางคนก็บอกว่าหูยแพงมากแต่หลายท่านก็บอกว่ามันก็ราคานี้อยู่แล้ว
ไม่ได้แพงนะห้าพันมันมีกิจกรรมหลายอย่าง
คุณเนติชาวนักข่าวของเราไปถามกลุ่มผู้ประกอบการคนขับแท็กซี่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงคนขับรถแท็กซี่ดูหน่อยค่ะ ฝากบอกที่นี่ก็ควรจะแบบว่าเออ ให้ราคาเป็นธรรมเผื่อนักท่องเที่ยวเขาจะได้เออ รู้สึกว่ามีความรู้สึกที่ดีกับประเทศเราใช่ไหม ถ้าเราไปทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย เจอบ่อยๆนักนักท่องเที่ยวเขาก็รู้สึกว่าเรา
งอะเที่ยวอะไรมันก็ไม่ไม่ รู้สึกว่า ไม่มั่นใจอะใช่ไหม เออมันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีอะ ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศด้วยนะ นี่คือลุงชัยอายุหกสิบห้าปีนะคะเป็นคนขับรถแท็กซี่นะคะ
ก็บอกว่ามันก็มีบริการเป็นแพ็คเกจมานานแล้วเป็นสิบปีแล้วนะ
ก็จะคิดราคาเหมาในส่วนของค่าแท็กซี่นะ แต่ว่าในส่วนของการนั่งเรือท่องเที่ยวเนี่ย ครับ
ในส่วนของตัวลุงชัยเองเขามองว่าถ้ามัน ห้าพัน บาทลุงมองว่ามันแพง
ใช่ค่ะแต่ว่าค่าเรือค่าแพ็คเกจท่องเที่ยวเนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
พอแท็กซี่มาส่งลงท่าเรือเจอไปห้าพันอย่างนี้ใช่ไหมอ่า